ไอ้รถที่เลี้ยวเข้ามาในวัดที่จันทบุรี
นะแล้วมาเอาตู้บริจาคไป
จับได้แล้วคุณผู้ชมจับได้แล้ว
นะครับเอาไปดูครับนี่ฮะ

ลงมาแล้วก่อเหตุปุ๊บเดินอาดอาด
ใช่มีมีพูดประโยคนึงแล้วก็ไปกลางวันแสกแบบนี้
มันขอใครวะเออเนี่ยครับเอาตู้รับบริจาคขึ้นรถใส่เนี่ยครับ

พระเอ่ยกรรมการวัดเอ่ยญาติโยมมองหน้ากันเลิกลักเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ

กำลังอึ้งคงใครวะใครวะใครวะกันอยู่อะ
นี่กลางวันแสกนะบ่ายสองสามสิบตุลาคมครับ
ล่าสุดตำรวจสภแก่งหางแมวสพนายายอามจังหวัดจันทบุรี
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจจังหวัดนครนายก

เหตุเกิดที่จันทบุรีนี่คนที่ถูกจับ
ก็ไปจับได้นครนายก

นายอธิษฐานบุญแก้วอายุสามสิบสองปี
เป็นชาวตะบนพรมมณีอำเภอเมืองนครนายก

โตโยต้ายาลิสนะสีแดงคันเมื่อกี้

ที่ใช้ก่อเหตุก็เอารถไว้ได้ด้วยของกลาง
เข้าไปยกตู้ในวัดสนามชัย
แจ้งก็หาสิลักทรัพย์ในสถานบูชาสาธารณะ
โดยใช้ภาษณะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด
และจากการขยายผลพบว่านายอธิษฐานเนี่ย
เคยเข้าไปรักทรัพย์ที่วัดเนินเนรมิตโอนิสายวัด
สายวัดแต่สายลักทรัพย์นะ

ที่ตะบนกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง

แต่ไปรักนู่นแถวตะวันออกนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับด้วยมีความผิดฐาน
วางเพลิงเผาทรัพย์เอาเรื่องอื่นก็โดนอีก
นะครับวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นทำให้ทรัพย์เสียหาย
จากนั้นนำตัวนะครับผู้ต้องหารายนี้กับรถเก่งที่ก่อเหตุ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่วัดสนามชัย

ก็เนี่ยฮะเรียบเฉยเนี่ยผมหยิบไปแบบนี้พี่
หยิบเข้ามาก็ผมบอกแล้วผมขอ

คนที่อยู่ตรงนั้นเขาบอกไม่เห็นมันกลัวบาปเลยสักนิดเดียว
ปกติคนเข้าวัดมีแต่ไปทำบุญกัน